เรื่องรถยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะใส่เกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้โหจะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่งจะถอยหลังดันใส่เดินเดินหน้า
อันนี้เนี่ยมีบทเรียนมานักต่อนักแล้วค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนึงนะคะจะถอยหลัง
แล้วใส่เกียร์ผิดค่ะคุณผู้ชมคราวนี้
พุ่งชนร้านสะดวกซื้อพังยับแบบนี้เลย โอ้เข้ามาข้างในเลยอะ
ทะลุเข้ามาข้างในเลยค่ะต้องบอกว่าโชคดีจริงจริงนะคะ
นี่เหตุการณ์นี้ก็ร้านสะดวกซื้อเราเราก็รู้กันอยู่
คนไปซื้อของกันอยู่ในนั้น แต่ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ อืม
มัสด้าสองไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนค่ะผู้หญิงคนนี้ขับนะคะ
แล้วก็เหยียบพลาดพุ่งทะลุกระจกเข้าไปค่ะนะคะ
นี่เป็นร้านสะดวกซื้อสาขาตำรวจภูทรภาคแปด
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตของเขิงในร้านนะคะ
ระเนระนาดเลยค่ะคือคาดว่าคนขับนะคะ
อาจจะใส่เกียร์ผิดไปใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเหยียบคันเร่ง
รถก็เลยพุ่งทะลุกระจกอย่างที่เห็นนะคะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบความเสียหายอยู่ว่าเสียหายเท่าไหร่นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำอันนี้อุทาหรณ์เลยค่ะ
จอดรถเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ
ว่าใส่ใส่เบรกมือเรียบร้อยดีหรือเปล่ารถไหลค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะอันนี้ดูภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่คือร้านถั่วถั่วห้าสีที่เขาปั่นขายครับครับ
เนี่ยค่ะแล้วรถก็ไหลมาแบบนี้ค่ะ
ทำไมไม่จอดทำไมไม่จอดนะคะเนี่ยค่ะ ดีนะเลยมาหน่อย
คุณผู้ชมเห็นไหมเด็กเด็กเล็กเด็กเล็กนั่นแหละ นั่นเลย
ถ้าเข้าหน้าร้านนั้นโอ้โหไม่อยากจะคิดดีแล้วที่
อายุสามขวบนะเป็นลูกของเจ้าของร้านคุณนัทพงศ
คือตอนแรกเนี่ยเขาตอนเกิดเหตุเขาก็เดินไปเคาะกระจก
คิดว่าคนขับเนี่ยหลับหรือเมาอยู่ในรถหรือเปล่าปรากฏว่าเปิดประตูมา
มีคนขับ คนก็ตกออกตกใจขนลุกผีขับรถหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ปรากฏว่าไปไปมามาเนี่ยนะคะ
คนขับเนี่ยเขาอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือคาดว่าน่าจะจอดรถทิ้งไว้
แล้วไม่ได้ใส่เบรกมือหรือใส่แล้วใส่ไม่สนิทนะคะแล้วออกไปทำธุระ
รถมันก็เลยไหลค่ะ โอ้ไหลมาไกลนะเนี่ย
ไม่หยุดเลยค่ะไปพุ่งชนร้านนะคะนี่แหละค่ะ
ลูกสาวคนขายอายุสามขวบวิ่งเล่นอยู่คือถ้าตรงนั้นเป็นเนิน
แล้วรถไหลลงมาแรงหน่อยนี่ถึงหลังร้านเด็กก็อาจจะได้รับอันตรายนะคะ
ครับ เรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวเราไปถามเจ้าของอู่ซ่อมรถ เอฟ วัน
เอาเรื่องนี้ไปพูดคุยค่ะเขาก็แนะนำบอกว่าเบรกมือของรถคันนี้ไม่น่าจะเสียนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าลงจากรถแล้วดึงเบรกมือไม่สุดนะคะ
หรือไม่ได้ดึงแล้วใส่เกียร์ว่างเอาไว้ไง ผมว่าดูทรงแล้วนะจากเราขับรถเนี่ยน่าจะไม่ได้ดึง
เพราะ ถ้าดึง ต่อให้ ไม่สุดมันก็มันไม่น่าจะไหลขนาดนี้ น่า จะไม่ได้ดึง อ่า
แต่ก็แต่ก็อย่างนี้พอช่างพูดอย่างนี้มันก็มีความเป็นไปได้ว่า
ต่อไปถ้าดึงเบรกมืออาจจะต้องเช็คว่าสุดทางหรือยัง ครับ
แล้วดึงหรือเปล่านะคะยิ่งถ้าจอดในที่ที่รถเนี่ยมันคือมันไม่อยู่ในแนวระนาบก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ
เรื่องของเบรกมือบอกนิดนึงฮะผมเห็นบางคนดึงเบรกมือดึงกรึก
ดึงสี่ห้าแก๊กไม่เกินนี้ครับดึงค่อยแก๊กแก๊กแก๊กแค่นี้ฮะ
วิธีใช้เบรกมือที่ถูกต้องบางคนดึงกรึกนะฮะพัง
เรื่องนี้ก็สำคัญเพราะว่ามีบทเรียนมานักต่อนักแล้วนะคะครับดูเรื่องของ